มาแล้วนะคะสำหรับประเด็นที่เราเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุย
ผ่านไลน์หน้าจอเข้ามาในข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะ
ก็คือประเด็นเด็กกับการเล่นเกมออนไลน์
ที่เชิญชวนคุณผู้ชมคุณผู้ชมเริ่มมีข้อความเข้ามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าต้นเรื่องเนี่ยก็คือเป็นกรณีที่เขาแชร์คลิปคลิปหนึ่งในโลกออนไลน์

คือเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้ชายนะเล่นเกมออนไลน์อยู่
หลังจากนั้นเล่นแพ้ค่ะในเกมนะในเกมในคอมพิวเตอร์ในโลกเสมือนจริงเนี่ย
และหลังจากนั้นเขาโมโหค่ะทุบคอมที่ตัวเองเล่นทุบหน้าจอเลย
แทบจะพังเลยนะคะอาม่ากับคุณแม่เข้ามาห้าม
สิ่งที่แม่ห้ามก็คืออย่าทำลายข้าวของ
ดูคลิปบางช่วงบางตอนก่อนแบบนี้ค่ะ
พี่คอมผมพังแล้วผมต่อยคอมตัวเองพังไอ้แม่งรูดกูไม่เลิก
เออ ทำไมอย่างนี้ได้ไง ตื่นเนี่ยมึงดูนะกงนั่งร้องไห้แล้วก็กงทำแบบนี้กงนะ
หนูมันมีราคามันยิงหนู
เอาไปสองเซตเลย วันนี้หมด ของหมดคลังแล้ว บอกบอกพี่เขาสิ
น้องคนนี้เนี่ยนะคะพูดถึงสิ่งที่ตัวเองกำลัง

คือนอกจากที่เขาจะแพ้แล้วเขายังเสียไอเทม
ซึ่งเขาใช้เงินซื้อมาเพื่อที่จะเล่นในเกมนี้ด้วย
เขาก็คุยกับแม่ไปด้วยแม่ก็บอกว่าพูดคุยกับพี่เขาดีสิ
พี่เขาดีนี่หมายถึงพี่ที่เล่นเกมด้วยกันในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะ
แต่ว่าหลังจากที่เขาได้ฟังแบบนั้น

ขู่จะทำร้ายคนที่เล่นเกมด้วยกันหากเจอตัวเป็นเป็น
ฟังเสียงคลิปช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

ไม่ยิงไม่เลิก

ไม่ว่าแล้วถ้าพ่อกูเพิ่งนี้เป็นอะไรนะ อย่าทำอย่างนี้ พี่มาอยู่ไหนอะ
แล้วมันทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย ทำไมอะ
ช่วงที่สองของคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยจะเห็นชัดที่สุดเลยนะคะ
ว่าเขาระบายอารมณ์ด้วยการทุบ
คีย์บอร์ดและหน้าจอ
และคนที่พยายามจะเข้ามาพูดคุยให้เขาอารมณ์ดีขึ้น
แต่ว่าคลิปนี้ จุด เปลี่ยนของมันก็คือจุดที่แม่ของเด็กคนนี้ค่ะ
คือฟังอยู่นานแล้วทนไม่ได้แล้วก็เลยคว้าหูฟังที่ลูกเล่นเกม
แล้วก็ใช้พูดกับคนที่อยู่ในเกมเนี่ยเอามาใส่แล้วก็ต่อว่าเพื่อนในเกม
และหลังจากนั้นถอดหูฟังออกเครื่องลงที่พื้นค่ะ
จุดนั้นแหละค่ะเนี่ยค่ะน้องคนนี้ตกใจ แล้วก็ คือคือเขาพูดกับแม่นะคะว่า
ทำไมทำกับหูฟังของเขาแบบนี้จนนำมาสู่การถือมีดอิโต้แบบนี้

ทวนคลิปเนี่ยนะคำว่ามึงอยากตายเหรอเนี่ยเขาถามแม่เขานะ
ไม่ใช่ถามคนในเกม ไม่ไม่เขาถามแม่เขาเขาก็คือชี้ บี้อิโต้เนี่ยไปที่แม่
แล้วถามว่ามึงอยากตายเหรอทำไมต้องถามแบบนี้เพราะว่าแม่เครื่องหูฟังลงพื้น
แล้วคือคลิปมันตัดไปตอนท้ายมีสักประมาณห้าวินาทีคุณ
เด็กผู้ชายคนนี้ถืออิโต้ไปที่แม่ของตัวเองด้วยนะ

โอ้โหนี่คือคลิปคลิปเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะคะสังคมออนไลน์
เห็นแล้วแล้วเพจต่างเพจดังต่างเขาก็แชร์กันต่อไปเนี่ยนะคะ
แสดงความคิดเห็นบางคนก็บอกว่าเด็กคนนี้อาจจะนะ
เป็นการตั้งข้อสังเกตอาจจะป่วยหรือเปล่า
คนในเกมไม่รู้เขาก็เลยแกล้งกัน
บูลลี่บูลลี่ก็คือการล้อเลียนเด็กจนทำให้เด็กคนนี้ควบคุมอาการของตัวเองไม่อยู่
บางคนก็มองที่มุมว่าผู้ปกครองนั่นแหละจะต้องคอยประกบ
จะต้องคอยสอนลูกเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกมนี้นะคะ
ต่อมาค่ะหัวหน้าทีมเล่นเกมที่อยู่ในโลกออนไลน์เขาออกมาชี้แจงนะ
บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเป็นเพราะมีคนเล่นเกมไปแกล้งเด็กคนนี้จริง

จากนั้นพอเขารู้เรื่องก็ได้โทรศัพท์
หมายถึงหัวหน้าทีมเนี่ยนะโทรศัพท์ไปห้ามเด็กชายคนนี้
แล้วก็ตักเตือนไม่ให้ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกซึ่งเด็กก็รับปากนะคะ
และหลังจากนั้นค่ะนี่เป็นหัวหน้าทีมก่อนนะ
เขาแชร์ในโลกออนไลน์ถึงคลิปที่เขาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วตอนนั้นเขาทำอะไรไปบ้างเนี่ยนะคะ
มาอีกคลิปเลยค่ะนี่เป็นคลิปล่าสุด
ของน้องที่เอะอะโวยวายแล้วก็ชี้มีดอิโต้ไปที่แม่
และถามแม่ว่าอยากตายเหรอเนี่ยนะคะ
น้องคนนี้กราบเท้าแม่ขอโทษแม่
และสัญญาว่าจะไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคะ
จากคลิปที่เขาแชร์แล้วเขาไลฟ์สดด้วยนะ
เป็นการชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่าเขาเล่นเกมออนไลน์อะไรอย่างไร
มีคนแกล้งของเขาทำให้ของที่ซื้อมา

ช่วงนั้นเขาก็เลยโมโหควบคุมตัวเอง

เอาเรื่องนี้คุณผู้ชมยังคงแสดงความคิดเห็น